มีคนร้องขอความช่วยเหลือจากหมอปลามือปราบสัมภเวษีอีกแล้วนะคะ
คราวนี้ที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะคุณแม่ของผู้หญิงคนนึงบอกว่าหมอปลาช่วยหน่อยเถอะ
ลูกสาวเหมือนกับเคยตายแล้วฟื้น ตายแล้วฟื้น
ใช่แต่พอฟื้นขึ้นมาเนี่ยไม่เหมือนเดิมแล้วนะพี่อุ๋ยคือกินใบไม้แทนข้าว
บางวันก็นั่งเหม่อลอยไม่พูดไม่จานแล้วเป็นแบบนี้มายี่สิบกว่าปี
แล้วคุณแม่ก็ถ่ายคลิปเอาไว้เดี๋ยวลองดูนิดนึงนะคะ แอนทำอะไรมันกินไม่ได้แล้วนะ แอน มันกินไม่ได้แล้วนะทำอะไรใบมะปรางกินไม่ได้
ลูกฉันชอบมานั่งคนเดียวนะสังเกตดูหลายครั้งแล้ว
ว่าเออเป็นอะไรก็ไม่รู้มันนั่งเงียบอยู่
นี่ค่ะกินใบไม้ ทำอะไร

แล้วกินแทนข้าวไม่ยอมกินข้าว
คุณแม่ใช้มือถือถ่ายเอาไว้นะคะ ครับ
นางเสาแอนอายุสี่สิบสี่ก็คือขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะ
ครับแล้วแม่บอกว่าบางวันมีอาการเหมือนถูกผีเข้า
เฝ้าดูพฤติกรรมของลูกมายี่สิบกว่าปีแล้ว

แม่บอก ยี่สิบหก ปีได้ที่ลูกมีอาการแบบนี้

ใช่มีอาการตั้งแต่แบบโอ้โหอายุสิบกว่า

ไปคุยกับคุณแม่นะคะนางธันวรรณอายุหกสิบ
แม่บอกว่าตอนลูกสาวอายุสิบแปดก็ไม่เคยมีโรคประจำตัวอะไร
แต่มีเหตุการณ์ที่แปลกมากเกิดขึ้น
ลูกสาวแม่อยู่ดีก็ป่วย แน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
ส่งโรงพยาบาลอุทัยธานีรักษาตัวตั้งสามเดือนแน่
คือรักษาตัวถึงขั้นที่ว่าต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะคะ

คุณหมอบอกว่าถ้าถอดเครื่องช่วยหายใจคือตาย
คุณแม่และครอบครัวก็เลยตัดสินใจว่าสงสารลูก
ไม่อยากปล่อยยื้อเอาไว้ให้ลูกทรมาน
ก็ตัดสินใจถอดเครื่องช่วยหายใจ
นำร่างลูกสาวกลับบ้าน

ญาติเตรียมโลงศพและเตรียมจัดงานศพแล้ว

ระหว่างทางกลับบ้านฟื้นเฉยเลยอะ
หลังจากนั้นก็มารักษาตัวต่อที่บ้าน ครับ

ลูกสาวแม่เริ่มมีอาการแปลกคล้ายถูกผีเข้า ครับ

ร้องกรี๊ดเสียงดังลั่นแลบลิ้นปลิ้นตา
บางครั้งก็ไปกินใบไม้หลังบ้าน
อ้างว่าเป็นเจ้าที่ปู่สมเฝ้าทรัพย์อยู่ตรงนี้
แต่ถูกลื้อสารไปแล้วยังไม่ไปไหน
อยากกินหมากไม่มีหมากให้กิน
เลยต้องกินใบไม้ ร่างทรงบอกแม่ว่าลูกสาวแม่มีสัมภเวสีมาสิงร่างนะ อ๋อเหรอ ครับ

แล้วที่ดินที่อยู่กันเนี่ยเป็นป่าช้าเก่านะ
มันก็จะมีคนตายไปเรื่อย
แล้วก็เริ่มมีคนตายในบ้านจริงจริงนะคะ
คุณแม่บอกว่าก็สามีผูกคอตายปีหกสิบ
ลูกสะพ้ายก็ตายแบบไม่มีสาเหตุปีหกสี่
ลูกสาวก็มีอาการแปลกเหมือนถูกผีเข้ามาตลอดยี่สิบกว่าปี

แล้วทุกครั้งที่ไปที่จอมปลวกข้างบ้านแม่บอกขนลุกมากเลยอะ
หมอปลามาช่วยดูหน่อยเถอะว่าเกิดอะไรขึ้นกับที่บ้านกันแน่
ไม่ถ้าแกเป็นเหมือนพอแกชักแล้วนะเหมือนแกจะเบอร์นะ
เหมือนแกจะเบอร์แล้วแกจะเดินมือมาเนี่ย
เหมือนเหมือนคือเวลาชักเหมือนผีเข้าเลย

เพราะเราเออเรามากินใบไม้มาเคี้ยวแกบอก
แอนมันกินไม่ได้นะมันใบไม้มันใบมะปางก็กินไม่ได้

โอ้โหเกือบบางทีวันนึงสามครั้งนะชักอะ
เขาบอกว่าเมื่อก่อนนี้มันเป็นทางผีผ่าน
มันเป็นป่าช้าเก่าทั้งหมดเลย
มันจะมีสามหลังเรียงกันไปเนี่ยแล้วมีคนตายหมด
หลังหลังที่ที่สามของเรานี่คือตายแม่เขาคนแล้วก็พ่อเขา
แล้วก็ลูกเขาสองคนตายหมดทั้งหมดสี่คน
นี่นะคะคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้
หมอปลามือปราบสัมภเวษีไปพิสูจน์จริงค่ะ
ไปช่วยเรื่องนี้นะคะนี่ค่ะหมอปลาและทีมงาน
ไปคุยกับตัวคุณแม่และลูกสาวคุณแม่เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
แม่บอกว่าเคยให้ห้อยเหรียญตราครุฑเพื่อความสบายใจ
แต่ปรากฏว่าอาการผีเข้ามันก็มันก็ลดลงแหละแต่มันไม่ได้หายขาด แต่ว่าเขากินใบไม้มากี่ปีแล้ว ก็กินมาเรื่อยๆอะแต่เป็น ณปัจจุบันเนี่ยทำไมน้องกินใบไม้เรารู้ตัวไหมที่เราที่เรากินใบไม้อะ ไม่รู้ค่ะ แล้วถ้าถอดคุดออกมันจะกินอีกไหมอยากรู้มาถอดออกเลย ไม่กล้าถอดค่ะ อ้าวก็อยู่นี่แล้วอะคือผมอยากรู้ไงแต่ว่า
เขากินใบไม้มากี่ปีแล้ว ก็กินมาเรื่อยอะแต่เป็นเป็นระยะที่เป็นอะแต่ถ้าไม่เป็นแกก็ไม่กิน
แกจะเดินไปหลังบ้านแล้วแกจะไปนั่งที่เปรย์หลังบ้าน
แล้วแกจะเหม่อลอยแบบเหมือนก็ไม่ใช่ตัวแกเองอะ
ผีมังสวิรัติเหรอ ผียีราฟ
นี่เราก็เรียกบอกว่าแอนไปทำอะไรนะไปยืนทำอะไรอยู่น่ะ

เขาก็หยุด หยุดแล้วเขาก็เดินมา

หมอปลาบอกลองถอดครุฑดูสิแม่ก็ถอด ถอดเหรียญตราครุฑออก
เพื่อทดสอบว่าถอดแล้วจะเป็นยังไงจะมีผีเข้าไหมอะไรไหม
แล้วก็เดินกันไปดูที่จอมปลวกเลย
แม่บอกว่าพอเข้าใกล้แล้วขนลุกอะค่ะ
เดี๋ยวดูสิคะว่าหมอปลาไปแล้วจะมีอาการอะไรบ้างหรือเปล่า

แม่บอกแม่ขนลุกมาก
แต่หมอปลาไม่มีอาการอะไรนะพี่อุ๋ย

เอาไหมน้ำตาไหลไหม ไม่เลย
ไม่นะ ปกติมากหมอปลาบอก
หมอปลาก็ไปที่ต้นมะปรางค่ะหมอปลาบอกขอลองกินหน่อยสิ
กินอะไร ใบมะปรางที่ลูกสาวแม่กินอะ

ชวนบอมนักข่าวเราอะกินไหมใบไม้
คือใบไม้ทั่วไปมันก็มันก็กินได้นั่นแหละมันก็กินได้แหละ

มันไม่ใช่ข้าวหลาม เหมือน เนี่ยบอมกิน นี่คุณบอมอภิวัตร
บอมกินแล้วยิ้ม มีความสุข

ทีนี้ค่ะ กินกินกันอยู่ ครับ

เริ่มฉีกใบไม้กินแล้วก็พูดจาแปลก

นี่เป็นผู้ชายอายุเจ็ดสิบเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์
โอ้โหแล้วบอกว่าแอนมักจะเอาน้ำแดงหมากพลูมาให้กิน

ได้ผีดู ตามที่เขา

ไม่รู้ค่ะ มาจากไหนคะเนี่ย

อันนี้เราเป็นใครคะเนี่ย ไม่รู้ค่ะ

ดูข่าวด้วยเหรอดูข่าวผ่านร่างเหรอ
ข่าวหมอป้าค่ะออกข่าวตลอด
อ่า สรุปตอนนี้ผมคุยกับแอนหรือผมคุยกับใครอยู่ครับ

เดี๋ยวขอ add ไลน์

ผู้ชายอายุเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบ

สารปู่สมเฝ้าทรัพย์อะไรนั้นน่ะเหรอครับ
นี่บอกเป็นผู้ชายอายุเจ็ดสิบ

แต่สักพักแอนเขาก็กลับมาเป็นปกตินะคะ
หมอปลาก็เลยไปดูที่จอมปลวก

และครอบครัวก็บอกว่ามันแบบขนลุกจริงอะ

เพื่อความมั่นใจและพิสูจน์ว่าจอมปลวกตรงนี้
ไม่มีอาถรรพ์หมอปลาเลยเอาจอบเอาเสียมมาขุดเลย

ชาวบ้านที่มาดูก็สาธุกัน
นี่ค่ะนี่หมอปลาก็ลองให้แม่ลูกคู่นี้จับจอมปลวก

แต่ตามต่างจังหวัดเนี่ยปลวกที่ที่เขาแบบสะสมนานเนี่ยเขาจะเป็นแบบจอมปลวกใหญ่อย่างนี้
ดิฉันไม่เคยเห็นแบบอย่างนี้
แต่ตามความเชื่อเขาจะไม่ค่อยทำลายกัน
หมอปลาให้แม่ลูกกินพญาปลวกโชว์เลยนะ

ทีนี้ปลวกมันมันมันก็จะไม่อยู่แล้วเพราะไอ้ตัวพญาปลวกมันออกมานี่แล้ว

ทีนี้ที่ถามว่า เวลาคุณเดินมาตรงปลวกทำไมถึงคุณถึงขนลุก
เนื่องจากว่าเพราะคุณคิดไงว่าตรงนี้มันมีผีไง

อันนี้คือปวกซึ่งมันจะกินบ้านเรา
ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประเทศไหนเรามากินบ้านเราแล้วเราต้องสร้างบ้านใหม่

เมื่อพี่คิดว่ามันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผมก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดู

ไม่แล้วมันไม่ไปเดินในกระเพาะเหรอ โอ๊ย
จะเป็นแล้วปะวะอะ

เอ้า หมอปลากินเอง

กินแทนโชว์ว่าไม่มีอะไรไม่มีอาถรรพ์

ไปบ้านร้างอยู่ฝั่งขวาของบ้านคุณแม่เนี่ยค่ะ

มีคนเสียชีวิตต่อเนื่องหลายคน

หมอปลาก็ไม่ได้สัมผัสอะไรได้นะคะ
แต่มีการตั้งโต๊ะหมู่บูชาเครื่องรางของขลังอยู่
หมอปลาบอกว่าสาเหตุที่บ้านหลังนี้อยู่ไม่ค่อยได้

ประตูบ้านตรงกับเสาทง
และบันไดของโรงเรียนที่อยู่ฝั่งตรงกันข้าม

หมอปลาก็เดินไปที่บ้านร้างชั้นเดียวอีกหลังนึง

แต่อันนี้คือเคสนี้จุดประเด็นหลัก

ซึ่งเคสเนี่ยผมแนะนำเลยว่าต้องไปเชื่อหมอวิทยาศาสตร์
เราน่าจะเข้ากระบวนการไปโรงพยาบาลใหญ่
ซึ่งมันจะให้คำตอบที่ดีกว่า

เพราะคนที่ชักเนี่ยมันต้องมีอาการชักกินอยู่แล้ว

และอีกอย่างคนที่ชักเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย

หมอปลาเลยสรุปแบบนี้ค่ะ ครับ

มันเกิดขึ้นจากความเครียดของแม่ลูกคู่นี้แหละ

แล้วก็มีชาวบ้านมีร่างทรงพูด
ว่าบ้านมีผีมีวิญญาณคอยตาม
พูดพูดพูดไปเรื่อยมันก็เชื่อ
พอเชื่อมันก็มีอาการตามความเชื่อของตัวเอง ครับ
หมอปลาบอกว่าเอาอย่างนี้ไปหาคุณหมอ

ครับแล้วเลิกไปหาหมอผี
หมอปลาการันตีว่าอาการดีขึ้นแน่
คุณแม่ก็พาน้องไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลดีกว่า

ส่วนในบ้านหลังนั้นที่หมอปลาไปมีอาการโอ๊กอากโอกอากอะไรเนี่ย

แต่คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาคุยกันเยอะเลยค่ะ

ก็แกกินไงแกกินพญาปลวกไง

คุณผู้ชมส่งมาหลายท่านบอกบางคนบอกแถวบ้านผมก็กิน